คือหลายครั้งเวลาเรานำเสนอเรื่องของความเชื่อเรื่องของอะไรอย่างนี้

ให้เรามาช่วยกันดูช่วยกันพิสูจน์ ครับ
รูปนี้คือรูปของดาราสาวคุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
ไปเที่ยวคำชโนธกับเพื่อนไปวังนาคิน
ผมจับจ้องมองจอเลยนะ
ใช่ไหม คือเธอลงรูปในอินสตาแกรมหลายรูปเหมือนกัน ใช่ฮะ

เอ๊ะมันมีอะไรสีเขียวที่ผมของพี่กุ๊บกิ๊บนะคะ

เขาบอกเด็ดทุกรูปขนลุกทุกเรื่องนี่
บางคนบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนหน้าคนอะแบบครึ่งหน้า

บางคนบอกเฮ้ยมันเหมือนเกล็ดเกล็ดมากกว่า
ไปวังนาคินไงเหมือนพญานาคเพราะอยู่คำชโนธ
แบบมันเลื้อยขึ้นหัวเหรอหรือยังไง
โอ้โหคนคอมเมนต์กันลึ่มเลยจริงนะคะ
คุณกุ๊บกิ๊บเนี่ยลงภาพไว้หลายภาพแล้วเขียนแคปชั่นบอกว่า
มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นที่นี่
ดีใจที่ได้เป็นแขกต่างถิ่นมาเยือนที่นี่
ขนลุกตลอดปวดหัวตื่นเต้นใจเต้นแรงตลอด

ขอบคุณพี่วังมากที่ช่วยเหลือหลายอย่าง
และให้คำแนะนำในการมาที่คำชโนธ
แล้วก็แท็กไปที่ไอจีของหมอวังนะคะ

เรื่องขนลุกทั้งหลายสวยสงบสมคำร่ำลือจริงค่ะ
ชาวเน็ตอะคอมเมนต์ภาพแรกก่อนเลยว่า

บางคนบอกว่าเหมือนมีหน้าซ้อนหน้าคุณกุ๊บกิ๊บเลยค่ะ

คนก็ถามว่ากิ๊บติดผมหรือเปล่า
คุณกุ๊กกิ๊บคุณกุ๊กกิ๊บติดผมติดอะไรหรือเปล่า
หมอว้างหมอดูคนสนิทก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกัน
เด็ดทุกรูปขนลุกทุกเรื่อง
อนุโมทนาบุญครับวงเล็บ
คุณกุ๊บกิ๊บก็มาตอบบอกขนลุกมาก

ใช่เพราะเมื่อกี้พอซูมเข้าไปใกล้นะ

เขียวตรงผมของคุณกุ๊บกิ๊บ

ครึ่งหน้าแบบเซี่ยวอะบางคนก็บอกมันเหมือนเกล็ดอะไรยังไงไม่รู้นี่คุณเห็นจมูกเห็นปากเห็นตา

เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหม เราโทรหาคุณกุ๊บกิ๊บเลย คุยกับคุณกุ๊บกิ๊บคุณกุ๊บกิ๊บบอกว่าจริงๆทริปนี้ไปกับเพื่อนๆเป็นทริปท่องเที่ยวปกติ เห็นภาพแล้วก็แอบแปลกใจเหมือนกัน ยืนยันได้แค่อย่างเดียวเลยก็คือ วันนั้นไม่ได้ใส่ที่คาดผมหรือว่าติดกิ๊บสีเขียวอะไรทั้งนั้นค่ะ ครับ
ทีนี้คุณกุ๊บกิ๊บบอกว่าส่วนตัวเธอนับถือศาสนาคริสต์ก็ไม่ได้
ลบหลู่หรือว่าตกใจกลัวอะไร หลายคนก็ถามว่าอ้าวนับถือคริสต์แล้วไปไหว้พระได้เหรอ คุณกุ๊บกิ๊บบอกว่าก็ไปเที่ยวไม่ได้ไปลบหลู่ก็ให้ความเคารพตามเหมาะสม ไม่นับถือก็ไม่ได้ผิด
ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับหมอวังหมอวังเล่าบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความศรัทธาและความเชื่อส่วนบุคคลแหละ
ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นจิตที่คุณกุ๊บกิ๊บสัมผัสได้
ซึ่งจริงเขาบอกมีภาพที่เห็นชัดกว่านี้อีก
แต่ว่าเพื่อนและคุณกุ๊บกิ๊บไม่กล้าลง
ซึ่งหมอว้างบอกหมอว้างเป็นคนบอกคุณกุ๊กกิ๊บเองว่า

เพราะว่าช่วงเวลานั้นน่าจะรับรู้ถึงปฏิหารความศักดิ์สิทธิ์ของคำชโนธได้

หมอวังที่ไปคอมเมนต์คอมเมนต์ในไอจีที่บอกว่า
เด็ดทุกรูปขนลุกทุกเรื่องแล้ววงเล็บสามเก้าศูนย์ศูนย์อะ เอออะไร

คือค่าบายสีที่เอาไปไหว้ที่คำชโนธ

ที่บอกว่าขนลุกเพราะว่าเพื่อนเคยพูดไว้ว่า

จะเอาเงินมาทำบุญที่คำชโนธทั้งหมด

ถูกลอตเตอรี่สี่พันบาท

เหลือบายสีให้ซื้อแค่ชุดเดียวในราคา สามพันเก้าร้อย บาท

เวลาประมาณนั้นจะเป็นช่วงที่เกิดพลังงานแล้วอยู่กระทบกับตัวเราได้ง่ายมากที่สุดอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะไอ้สีเขียวที่อยู่ที่ผมคิดเห็นป่ะ คนยืนอยู่กับที่มันไม่ได้ที่มันจะเคลื่อนไปเรื่อยๆนะภาพแรกใช่ไหมแจ็คคิดเหมือนพี่วังเห็นครึ่งหน้าเลยเป็นหน้าผู้ชายใช่ไหมฮะ พี่วังไม่อยากพูดไงเดี๋ยวหาว่าทำค่ะ ค่ะ คนงมงายคือพี่วังเชื่อเลยเชื่อแล้วเลย นี่ไง อืมอันนี้ คือถ้าท่านมาแสดงแบบนี้แปลว่าแปลว่ายังไงบ้างคะ
แบบมาให้โชคให้ลาบหรือว่า

ช่วงมองพอที่น้องๆเขาส่งรูปกันมาเนี่ย

เพราะว่าเพื่อนของกุ๊กกิ๊บเนี่ยก่อนที่จะมานะ

มาคืนที่คำชโนธเขาถูกหวยสี่พันบาทครับ นี่แหละค่ะ

ใช่ไหมคนที่เชื่อก็เป็นสิทธิ์ของเขา
เราก็ส่งภาพนี้ไปให้ผู้อำกับชื่อดังคุณออสบัณฑิตทองดีช่วยวิเคราะห์เหมือนกัน

ตอบสั้นทางไลน์บอกว่า
ไม่ต้องคิดมากครับไม่ต้องตกใจ
มันคือแสงหรือเงาธรรมดา
จบปึ้งหนึ่งประโยคเห็นไหมคะจบนะ

มันเหมือนแสงสะท้อนจากใบไม้

มันก็มีแสงพระอาทิตย์ลอดมาจากใบไม้
แล้วใบไม้ด้วยมันเขียวด้วยมันเข้าเลน

มันก็อยู่ที่ว่าหักเหแสงไหนออกมาตามระยะนะคะ
นี่พี่แจ๊กกะรีนนี่ก็คือถามให้ทั้งฝั่งความเชื่อ